คุณผู้ชมฮะมาดูคู่นี้กันหน่อย

ตัวหนึ่งสี่เมตรตัวหนึ่งเมตรกว่า
เดี๋ยวจะงงว่าคือตัวอะไรกันแน่ไปดูกันซะหน่อยนะครับ
โอ้โหเนี่ยกรรมการห้ามมวยต้องมาห้ามแล้วครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเช้าเจ็ดโมงเช้า

แล้วก็อพปรเทศบาลตำบลบางปะกง
พร้อมอุปกรณ์จัดสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย

บ้านเลขที่ สองศูนย์ห้าทับสอง หมู่สิบ ตำบลบางปะกง
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ

งูเหลือมตัวยาวน่าจะสี่เมตร
เป็นคู่ปรับกับตัวเงินตัวทองยาวเมตรห้า
และงูเหลือมมันเขมือบตัวเงินตัวทอง

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ต้องรีบมาแยกสองตัวนี้ออกจากกันนะครับ
พอมาเนี่ยพอเคาะตัวงูเหลือม

มันก็คายตัวเงินตัวทองออกมา

และปรากฏว่าถามว่าตัวเงินตัวทองมันตายหรือยัง

ปรากฏว่าอีกแป๊บหนึ่งคุณ
มันดิ้นฮะมันยังมีชีวิตอยู่นะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบจับตัวเงินตัวทองเหมือนกัน

กุกกักกุกกักอะไรอยู่แถวข้างรั้วเนี่ย

ก็ไม่คิดว่าจะเป็นงูมาดักกินตัวเงินตัวทองแบบนี้นะครับ

หลังจากนั้นมันมีชีวิตรอดก็ต้องไปปล่อยคืนป่าแล้วคุณ

เป็นคู่ศึกคู่ปรับกันตลอดการจริงนะคะ